เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะคะ
บอกว่าผู้มนุยการโรงเรียนเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครพนมนะคะ
ชอบตีกอล์ฟก็เลยเปลี่ยนสนามฟุตบอลของโรงเรียน
ให้กลายเป็นสนามกอล์ฟบอกว่าสอนเด็ก
แต่เหมือนกับมีพักพวกตัวเองมาเล่นก๊อฟด้วย
แล้วภาพที่เห็นก็คือเหมือนกับให้เด็กนักเรียนปีนเสาไฟติดตั้งสปอร์ตไลท์
ให้เด็กนักเรียนช่วยคนงานเทปูน
ผู้ปกครองถามว่าฉันส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือนะ
แต่ทำไมถูกสั่งให้ปีนเสาไฟเสี่ยงอันตรายและไม่ใช่หน้าที่ของเด็กนักเรียน
อันนี้คือเพื่อสร้างสนามฟุตบอลให้เป็นสนามกอล์ฟ
นี่เทปูนภาพ ที่เห็นค่ะมีเด็กๆนักเรียนมาช่วยกันอุ้ยตายแล้ว

ทีนี้ค่ะไม่ใช่แค่เรื่องราวในโรงเรียน
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนก็ได้รับผลกระทบ
เพราะว่าลูกกอล์ฟมันลอยจากโรงเรียนไปเข้าบ้านเขา
เกือบจะโดนหัวเขาที่อยู่ในบ้าน

โรงเรียนแห่งนี้ก็เลยออกหนังสือชี้แจงมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ

สรุปก็คือ สาเหตุที่เปลี่ยนสนามฟุตบอลเป็นสนามกอล์ฟอะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ระดับมัธยมศึกษาเนี่ยมีหลักสูตรก๊อปเบื้องต้น
ส่วนเด็กที่ต้องการเล่นฟุตบอลก็ สามารถไปเล่นที่สนามของ อ่า

ถ้ายังอยากเล่นฟุตบอลก็ นู่น สองกิโล ก็ให้ไปใกล้ ๆใช่ตรงนี้ก็เล่นกอล์ฟกันไป
ก็เป็นหลักสูตรกอล์ฟของโรงเรียนก็เป็นการฝึกเด็กรุ่นใหม่
ที่มีการเล่นกีฬาที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น
แล้วทำไมถ้าใครอยากเล่นกอล์ฟไม่ให้ไปหาสนามกอล์ฟที่อื่นอะ

แล้วก็บอกว่าแม้จะมาอ้างว่าเยาวชน
ไม่มีสถานที่ออกกำลังกายมันไม่เกี่ยว
เพราะว่าโรงเรียนมีหน้าที่จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพอยู่แล้ว
ลูกก๊อฟที่ไปตกบ้านที่อยู่แถวนั้นมันก็มีบ้าง
แต่ทางโรงเรียนก็พยายามที่จะหาที่กำบังให้ปลอดภัย
มีคำชี้แจงออกมาก็คงจะมีคำถามเหมือนที่พี่อุ๋ยถามเมื่อกี้
เพราะคนก็ยิ่งวิจารณ์หนักมีคำชี้แจงก็ยิ่งวิจารณ์กันเยอะเลย

จะมีเด็กที่พร้อมที่จะตีกอล์ฟสักกี่คนใช่ไหม
ต้องซื้อไม้กอล์ฟต้องอะไรเยอะแยะไปหมด

เขาบอกมีอุปกรณ์ให้เด็กฟรีนะคะ
คือได้รับการสนับสนุนจากในพื้นที่
เขาก็สนับสนุนอุปกรณ์กอล์ฟให้
ก็เห็นในภาพเขาก็มีถุงก้งถุงกอล์ฟอะไรวางอยู่แถวสนามบ้าง

คือโรงเรียนเขามองในมุมที่ว่าถ้าเกิดเป็นนักกอล์ฟอย่างนี้
มันก็สร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับเด็กในอนาคต
มันก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพกีฬาที่มันทำเงินนะไปแข่งกอล์ฟที
แล้วนี่จากสนามบอลนี่เอาซะเรียบเป็นสนามกอล์ฟ

วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่นะคะก็มีผู้นำท้องถิ่นมีชาวบ้าน
มีผู้มนวยการโรงเรียนก็ชี้แจงว่าเปิดหลักสูตรสอนกอล์ฟจริง

แต่ปัญหาก็คือไม่ได้ถามความเห็นของชาวบ้านก่อน

เมื่อชาวบ้านไม่เห็นด้วยหยุดค่ะ

แล้วก็จะหากีฬาอื่นที่เหมาะสมมาสอนแทน
กอล์ฟนั้นเป็นเพียงทางเลือกกีฬาทางเลือกอย่างหนึ่งในในหลักสูตร
โครงสร้างหลักของหลักสูตรนั้นมันเป็นหลักสูตรแกนอยู่แล้ว
เตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์

เราก็ได้รับการบริจาคมาจากพวกเพื่อนนักกอล์ฟ

ก็คงจะได้ยุติบทบาทในเรื่องสนามกอล์ฟทันที
นะครับเพราะว่าคงไม่มีความจำเป็นในหลักสูตร

เพราะมันไม่สอดคล้องความต้องการของชุมชนเรา
ส่วนชาวบ้านที่ลูกก๊อฟตกใส่บ้านนะคะ
นางรัดดาวันอายุหกสิบหกบอกว่าลูกก๊อฟพุ่งเข้ามาในบ้านหลายลูก

เฉียดหัวเธอเฉียดหัวหลานสาว

จะเห็นว่าบ้านของคุณป้ารัดดาวันห่างจากสนามแค่สามสิบเมตร
มีแค่ถนนเล็กกั้นเอาไว้แบบนี้

ที่จะสามารถป้องกันลูกก๊อฟได้แบบแบบชัดเจนนะคะ อ่า
มันก็มาเลยเลยวันนี้ต้องมา มุต่อมานี่ก็นี่แหละนี่แหละเราจะกินโหย่ายแล้วตรงนี้ ยกขึ้นยกขึ้นเออ เออคือกระจกยังไม่ได้แตกบอกครับ

ทีนี้ค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต
ก็สั่งให้ทางโรงเรียนยึดมติชุมชน
ก็คือเมื่อชุมชนเขาไม่เห็นด้วย

เพื่อลดความขัดแย้งค่ะ
ก็อาจจะต้องเปลี่ยนคืนไปเป็นสนามฟุตบอลให้เด็กได้เล่นฟุตบอลแทน